สาวโสดประจำสัปดาห์นี้

อายุ ยี่สิบสี่ ปีตอนนี้เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะ
ถ้าอยากได้ความรู้ให้ไปหาคุณครู
แต่ถ้ามาหาหนูได้ทั้งครูได้ทั้งแฟนนะคะ

กำลังรอคำสั่งปฏิบัติหน้าที่นายทหารชั้นสัญญาบัตร
เป็นตำแหน่งอาจารย์ที่โรงเรียนจ่าอากาศค่ะ อ๋อ

ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่า

เอาละ เอาละ ถ้าเกิดโผล่มา ยี่สิบสาม

ต้องถามว่าผู้หญิงเนี่ยเชื่อเรื่องดวงไหม ค่ะ

นอกเหนือจากนี้คือคุณแม่แคร์เป็นหมอดูด้วย ฮะ

ขอต้อนรับคุณนบ
ตั้งแต่ผมเห็นคุณแครอทนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับชายโสดคนที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวมือเป็นกลาง

มือมันกางเพราะว่ามันติดปีกนะครับ
คือที่บ้านผมอะครับ มีทางเดินลูกรังนะครับแต่สักวันเนี่ยจะเป็นทางเดินของลูกเร

ผมจะเด็กกว่าพวกพี่เขานะครับแต่อยู่กับผมแล้วไม่เหงาแน่นอนครับ
ไม่เหงาแน่นอนครับ
ตัวน้องคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะ มีไฟดำอยู่ตำแหน่งนี้อะ
ระวังเรื่องการเดินทางสัญญาณเขาเป็นคนขี้หึง

อันไหนฮะขอดู นี่เนินนี่เนินอังคารนี่ โอ้โ ห เนินนี้แหละครับ นี่เหมือนเนิน
อังคารเนี่ยหมายความว่าความต้องการ

เนินอังคารยิ่งปูดหมายความว่าความต้องการเยอะมาก
นี่ ปูดไหมปูดไหม อันนี้ตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกวัน
เนี่ยเรื่องคู่เขาดีเขามีปัญหาตอนอายุสี่สิบ

โมโห โกรธแยกทาง
อาจจะแบบอาจจะแบบมีมีปัญหาเลิกลากันก็ได้

สี่สี่ ก็แบบเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ นะเขาเขาไม่ไม่เท่าไหร่ มีปัญ

มันไม่เจ้าชู้เลยพี่เขาบอกงี้
เราเป็นคนดูเขาเราไปเสี่ยงเขาทำไมอะ

บ้าง เชื่อมาหน่อยอาจารย์ติ๊ก ยี่สิบสอง

คุณอุ้ยนี่ชอบพูดชอบเจรจาการพูด

เป็นคนฉลาดใช่ไหม

โอ้นี่แหละคู่ชีวิตมึง

ตัวเขานี่เนี๊ยบมาก

เขาจะไม่แต่งงานกับผู้ที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าเขา

เอาออกแค่ไฝหรือเอาออกข้อมือเลย

เพราะว่ามันจะได้ด้วนไปข้างหนึ่งเลย

หนุ่มโสดที่ต้องอกหักไปก่อนเลย

ถ้าเกิดว่าแฟนคุณนบอะค่ะ
อยากให้เลิกคบกับเพื่อนคนนึงเนี่ย
เพราะว่าแฟนไม่ชอบเพื่อนคนนั้นน่ะ

อันดับแรกต้องถามคุณแครอทก่อนว่า

ครับ แต่ถ้าเป็นเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ย
ผมก็จะอธิบายให้คุณแครอทเข้าใจว่า

คุณบอลคะเคยone night stand ไหมคะ? ค รับ

ให้รหัสเลยเหรอครับ ให้เครื่องไปเลยครับไปใช้

นะคุณแคร์เปิดประตูเข้ามาในห้องนอนเนี่ย
เจอคุณโจพึมพึมอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
คุณจะแก้ตัวว่าอย่างเงี้ย

ผมไม่แก้ตัวเพราะมันไม่มีแน่นอนครับ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติ

ผู้ชายที่จะต้องอกหักคนต่อไป

คือ

คุณอุ้ยครับอ่าคุณอุ้ย

เกิดวันศุกร์ที่สิบแปดค่ะ

เขามีเรื่องอะไรกับใครเนี่ยเขาไม่ยอม
เวลาถ้าเวลาเขาของขึ้นแล้วก็
เขาเอาอย่างนี้กลับบ้านกี่โมง
ตรงเวลาเอาอย่างนี้นะไม่เอาแบบ

อย่าเลือกกูนะ

คนที่มีดวงสมพงษ์

อายุ ยี่สิบเก้า เกิดวันพุธที่ สิบแปด

คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณแครอทบ้าง
เริ่มที่ คุณนบก่อนครับ

เรามาทำให้ดวงเราสมพงษ์กันเองไหมครับ

ถึงผมจะไม่ดูดีเท่าคุณนบ
แต่ผมจะทำตัวดีที่สุด

โอ้โห
โอ้

ผู้ชาย คนนี้ที่เขาเลือกมาครับ

คุณแครอทครับทำไมถึงได้เลือก

คือจริงๆแล้วตอนที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ

จับมือได้มองหน้าได้
มองแววตาแล้วเรารู้สึกว่า

เขามีความแบบแอบบีบมือเรา